ใส่ ไข่สด ใส่ไข่ ให้เยอะให้เยอะ อืม อ่าก็กล้องจับไม่ทันไง กูเดินเบิ้ลไป ไม่ ให้ เยอะให้เยอะว่ะ อ๋อเหรอเหรอ คุณเปรมชัย มาด้วยเออ คล้ายๆเบิ้ลมาก่อนเลย วันนี้ไปแล้วนะไปรับทราบข้อกล่าวหา คือเป็นก็คือครั้งที่สองนะครั้งแรกก็ไปไปแล้ว ก่อนตามนัดไม่ใช่ไปรับทราบข้อกล่าวหาวันนี้ เลยค่ะ คุณเปรมชัยนะฮะนายเปรมชัยกรรณสูตรประธาน กูจะ ตกใจ ทั้งว่าไปแล้วแล้วคุณเปรมชัยไปแล้วผมก็เออ พี่ต้องพูดให้ชัดนะ
บริหารบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับ ทรัพยาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวด
มนะคะแล้วก็พนักงานสอบสวนก็พอเข้าพบกันตามวันเวลาที่นัดหมายเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ค่ะพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรอง
พบตรก็เป็นประธานการชี้แจงการสอบสวนในคดีนี้
โดยที่พลตำรวจเอกศีวราท่านก็บอกว่า
คดีนี้เป็นคดีการให้สินบนรับทราบข้อกล่าวหาเขามีสามอันนะคะ
ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาตคืออาวุธปืนโบราณ
ร่วมกันมีสัตว์ป่ามีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงาน นี่ ครับ
ซึ่งตอนนี้พลตำรวจเอกศีวราก็บอกว่า
รายละเอียดส่วนใหญ่ยังไม่สามารถจะเปิดเผยได้
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมีหลักฐานในการเอาผิดอย่างแน่นอน
ซึ่งท่านก็จะโดนกล่าวหาว่านะเข้าข้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะในในโลกโซเชียล
ในส่วนของอาวุธปืนหากเข้าข่ายวัตถุโบราณจริง

และสำนวนคดีอาวุธปืนนั้นจะเร่งให้เสร็จ

เพราะว่าจะต้องไปดูว่านายเปรมชัยนั้นเคยขออนุญาตนำนำเข้างาช้างหรือไม่

และเมื่อเป็นของต่างประเทศก็ต้องตรวจสอบว่ามีการลักขโมยด้วยหรือเปล่า
และพยานหลักฐานทั้งสามคดีนั้นมีความแน่นอนและสมบูรณ์อันนี้

ส่วนภรรยาของนายเปรมชัยนะคะ
พลตำรวจเอกศีวราก็บอกว่านางนางนางคณิตาและนางสาววันดี

ซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นงาช้างอาฟริกา
เหมือนกับตอนนั้นรีบเร่งที่ต้องไปรายงานนะฮะ
แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มารับทราบข้อเก่าหาโดยนางคณิตานั้น
ให้เหตุผลว่าติดอบรมที่ศาล
ส่วนนางวันดีบอกว่าเพิ่งได้รับหมายสารวันนี้จึงมาไม่ทัน
ขอให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกใหม่เป็นครั้งที่สอง

ภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมไว้อีกไม่กี่วันเองนะฮะอาทิตย์หน้า
อย่างไรก็ตามวันนี้จะควบคุมตัวนายเปรมชัยไปฝากขังต่อที่ศาล

ซึ่งในชั้นสอบสวนไม่ได้คัดค้านการประกันตัว
และไม่มีเหตุต้องคัดค้านการประกันตัว
และผู้ถูกกล่าวหานั้นก็เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเอง

สุดแต่ดุลยพินิจของศาลซึ่งก็ให้ประกันไปแล้วนะคะ
ทั้งนี้ท่านศรีวราก็บอกว่า
กฎหมายนั้นไม่ได้มีคำว่ารวยหรือจน

ก็จะทำงานตามตัวบทกฎหมายที่มีอยู่อย่างตรงไปตรงมา
คนไทยมีหกสิบกว่าล้านคน

หรือว่ามีไม่ถึงสองล้านที่คิดแบบนี้

ก็ไปลุมคุณเปรมชัยซึ่งขึ้นรถจะไปที่ศาล

ฝรั่งที่มันแบบโกรธหรือเรื่องอะไรอย่างนี้
แล้วไปทำร้ายอันนี้คือติดมากเลยอะ
คุณเปรมชัยบอกว่าขอปฏิเสธทุกข้อเก่าหา
และยืนยันว่าตนเองไม่ได้ฆ่า

อีกทั้งเชื่อว่าความจริงจะปรากฏในศาล

คนก็คิดว่าไปบังคลาเทศเสร็จจะไม่กลับ

จากนี้เขาเดินห้ามเดินทางออกนอกประเทศแล้วจนกว่าจะ

คือประกันตัวออกมาใช้ชีวิตปกติได้
นี่คุณไปเอาเสื้อพ่อคุณมาใส่ใช่ไหม อะไรนะ
เสื้อตัวเองสิอีบ้า เขาเล็ต เหมือนเสื้อแบบของ
กันหมดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เป็นลักษณะเหมือนเสื้อของคุณพ่ออะไรเงี้ย ใช่ไหม อุ้ยตายแล้วตา หรือว่าจีวองชี่จีวอง

แต่ข่าวต่อไปเนี่ยพวกโลกสวย

คือมันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตวันนี้มีคนพูดถึง

พระรอรถเลยจิบเบียร์ได้เห็นกันยัง

ถือกระป๋องเบียร์เลยอีกอันนึงเนี่ย

ห่มเหลืองหื่น

ช่วยตัวเอง จนน้ำพุ่งบนรถเมย์

จริงชาวเน็ตเนี่ยวิจารณ์ยับ
ถึงบอกว่าคุณอย่าดูถ้าสมมุติคุณคิดจะโลกสวย

อำมาลาคงคล้ายได้โพสต์คลิปชายหัวโร้น

แบบช่องพี่พยายามมองผ่านไปตรงช่องเนี่ยนะฮะ

อ้าปากหวอ อ้า ปากหวอ คล้าย ถึงจุดสุดยอด เขา ง่วงเขา หาว ง่วง

แล้วก็ใช้มือเช็ดน้ำอสุจิกับจีวอน
พร้อมยังยกมือขึ้น
มารูปปากอย่างสุขสมอารมณ์หมาย
คือหลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกโพสต์ออกไปครับ

ปรากฏว่าคลิปนี้แล้วก็ความถูกลบ

ก็ได้นำคลิปทั้งสองตอนกลับมาโพสต์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง

โพสต์เก่าเฟซบุ๊กลบเองค่ะ
แฮชแท็กโลกสวยเลื่อนผ่านนะคะ
เรื่องเกิดจากเมื่อวานประมาณบ่ายสามโมง

จาก กรณีคลิปดังกล่าว

แล้วก็ดำเนินคดีกับชายหัวรถ

เรียกว่าชายหัวโล้นห่มเหลือง

โดยโดยจริงแล้วมันเป็นรถสาธารณะ

แล้วคลิปนี้ที่สำคัญ
มันสามารถจับหน้าคนได้อย่างชัดเจน

จึงไม่น่าจะตามหาตัวยาก

โอ้โหตรงประตูทางเข้ารถเมย์กันได้ไง
อันนี้คืออาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต
หรือมีความต้องการส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะ
แต่อันนี้เขาบอกมันมียาอีกอันหนึ่งปลุกเซ็กได้

อีกมุมหนึ่งต้องเตือนภัยด้วยว่าต้องระวังบุตรหลานเหมือนกันนะครับ
คือเขามีการไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาบ้านะฮะ

ซึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการไปตรวจสอบเข้าไปเจอนี่นะครับ
เป็นยาอีนะฮะเป็นตัวการ์ตูนชนิดใหม่นะฮะ
สีสันเนี่ยสดใสมากอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ย

นะเนี่ยนะครับ เขาบอกนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะ กบเคโลไง
มีฤทธิ์ปลุกอารมณ์ทางเพศทำให้เคลิบเคลิ้ม
วัยรุ่นเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกข่มขืนได้นะครับ
เมื่อวานนี้ทางผู้สื่อข่าวได้มีการรายงาน
ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะฮะ
ทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะฮะท่านเป็นรองผบตำรวจเนี่ยนะฮะ
ได้มีการพร้อมด้วยนะฮะพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ได้มีการแถลงผลการจับกลุ่มนะกระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่นะฮะ
จำนวนเจ็ดคดีนะครับจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สิบสามคน
พร้อมของกลางนะคุณผู้ชมครับบอกว่าเป็นยาไอซ์ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
มีเฮโรอีนอีก สามร้อยสี่ กิโลกรัม
ยาบ้าอีกนะฮะอีก ห้าแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร
มียาอี ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เม็ดนะฮะรวมมูลค่าทั้งหมด
เนี่ยเท่าไหร่รู้ไหม แปดร้อยห้าสิบเก้าล้านบาท เท่าไหร่
บ้า แล้วจับได้ที่ไหน จริง
ล้านบาทนะฮะโดยหนึ่งในคดีที่น่าสนใจมากนะครับ
ก็คือการจับกลุ่มนางสาวอำพิกาหรือว่าอ้อแอ้
แล้วก็นางสาววรารัฐหรือแอ๋มอายุยี่สิบห้าปี
รวมถึงนายทรงพลอายุ สามสิบสาม ปีนะฮะ
ก็มีของกลางเนี่ยเป็นยาอีนะ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เมตร
โดยสามารถจับกลุ่มได้นะคุณผู้ชมครับที่ริมทางเท้านะฮะหน้าร้านค้าสวัสดิการ
สโมสรท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ช่วย ทุกวันนี้ทำไมไม่เห็นจะกลัวกันเลยเนาะ
ซึ่งยาอีดังกล่าวคุณผู้ชมเขานำเข้ามาจากเนเทอร์แลนด์
ราคาเม็ดนึงเนี่ยหกสิบบาท

ก็เอาขึ้นมาเลยอะก็เอาแซมเอาติดตัวมาเลยอะ
แต่พอนำเข้ามาในประเทศไทยนะจากหกสิบบาทนะมันขึ้นเป็นสิบเท่าเป็นหกร้อยนะฮะ
แล้วก็ยาอีที่ผลิตเป็นรูปตัวการ์ตูนมีสีสันหลากหลาย
เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นนักศึกษานักเรียน

แล้วที่สำคัญมีการไปกระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้

ห้าพันเจ็ดร้อย ขึ้นเครื่องบินมา ห้าพัน กว่าเม็ดมันก็น่าสงสัยแล้วไหมล่ะ มันไม่

นะฮะเพราะว่าสามารถไปคุกคามทางเพศได้
ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วก็เหมือนแบบว่า

หรือใครมันมิจฉาชีพเอาไปให้กินเนี่ย
มันจะเสี่ยงถูกข่มขืนได้นะฮะ

อันนี้ที่จับได้อาจจะมีที่จับไม่ได้นะ
เป็นรูปกบกบน่ารักเลยล่ะ
นี่ถ้าสมมุติเรามีผีอย่างนี้ก็จะดีเหมือนกันเนาะ
เขาเชื่อว่าผีมาทำความสะอาดบ้านให้
แต่เชื่อว่าเป็นผีพ่อผีแม่
ตัวเองก็ไปทำบุญมากลับมาบ้านสะอาดเอี่ยมเลย

ข่าวเธออันที่หนึ่งไปซื้อบ้านแล้วแถมตุ๊กตาไงเธอ

หลอนหนักนะ เธอนั่นแหละหลอน
หญิงซื้อบ้านเก่าอายุกว่าแปดสิบปี
นะก่อนไปเจอศพทารกเจ็ดรายซ่อนอยู่ใต้พื้น
จริง เออ ต่าง ประเทศจริงเหรอ อยู่ที่ไหน จังหวัดอะไร เจ็ดศพอะ เจ็ดลาย
นะฮะคือเว็บไซต์ Japan Times นะครับ
ได้มีการรายงานเหตุสุดหลอนนะฮะที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ผู้หญิงชาวญี่ปุ่นนะครับวัยสามสิบกว่าปีเนี่ย
ได้ไปซื้อบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งในกรุงโตเกียวนะฮะ
สร้างมาประมาณ แปดสิบ ปีแล้วแต่ว่าก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้นานแล้วนะครับ
ประมาณสักสามปีได้จนกระทั่งนำไปสู่การพบศพของทารกจำนวนหลายลาย
ถูกแช่ฟอร์มาลีนอยู่ อุ้ยไม่ได้ฝังว่าจะแช่ฟอร์มาลีน
เอาไว้ที่บ้านหลังนี้ทางเจ้าที่ตำรวจได้มีการเปิดเผยนะครับ
บอกว่าเพื่อที่ปรับปรุงบ้านหลังเก่าดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
ผู้หญิงที่ซื้อบ้านคนนี้เนี่ยก็เลยไปการไปว่าจ้างนะฮะ
กลุ่มนักลื้อถอนเข้ามาดำเนินการหน่อยให้มาลื้อถอนหน่อย
กระทั่งคนเหล่านี้เนี่ยได้พบกับศพเด็กทารกนะครับ
ถูกเก็บซ่อนไว้ที่ใต้พื้นบ้านทั้งบริเวณห้องสุขาแล้วก็จุดอื่นๆภายในบ้านนะครับ
โดยมาทราบเอาภายหลังคุณผู้ชมครับบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
เคยมีคู่สามีภรรยาสูตินรีเวศมาเช่าอาศัยอยู่นานถึง ยี่สิบ ปี
เป็นแพทย์นะ ระหว่างนั้นนะฮะพวกเขาก็ได้เปิดโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านเขาด้วย นะ ทำแท้งกันสิ
จากการตรวจสอบทางตำรวจได้พบขวดทั้งหมดเนี่ยสิบหกใบถูกเก็บไว้ภายในบ้านสามใบนะฮะเป็นขวดเปล่า
มีอีกหกใบบรรจุศพของทารกเจ็ดคน ส่วนที่เหลืออีกเจ็ดใบยังไม่แน่ชัดนะครับว่ามีอะไรอยู่ภายในในนั้นบ้างนะฮะใส่ขวด
อย่างไรก็ตามนะฮะศพทารกที่พบเนี่ยก็คาดว่านะน่าจะเป็นเด็กที่ถูกทำแท้ง ก่อนที่จะได้เกิดนะครับทำแท้งอยู่แล้ว
หรือไม่ก็เป็นเด็กที่เสียชีวิตระหว่างคลอดซึ่งน่าจะถูกนำมาเก็บไว้ในภายในบ้านหลังนี้ในช่วงเวลาที่โรงพยาบาลเนี่ยปิดตัวลงเมื่อหลายสิบปีก่อน
แต่ที่ญี่ปุ่นเขาทำแท้งเสรีป่ะ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่
หวัดเชียงรายคือวันนี้ถ้าคุณไปเชียงรายเนี่ยมีแต่คนพูด
ถึงเรื่องนี้เลยล่ะถึงความแบบว่าไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อไปพบเห็นบ้านไม้สองชั้นอายุเนี่ยสร้างมา
น่าจะประมาณสักสามสิบกว่าปีได้แล้ว เลขที่
ซะหน่อย หกสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลป่าซางนะฮะอำเภอ เวียงเชียงรุ้ง จังหวัด เชียงราย คือ อยู่ดีๆเนี่ยในพักศรีพรมเนี่ยอายุหกสิบห้าปีเนี่ย ก็อยู่ที่บ้านของเขาเนี่ยมีสภาพแปลกใหม่ฝาบ้านประตูที่เป็น ไม้พื้น บ้านไม้ตทำไม นี่เอาไม้กระดานใหม่เหมือนกันนะ โอ้ชี้ อืม นี่ ชี้เหมือนจุดฆ่าคนตายเลยนะ แล้วไงต่อ แล้วอ๋อ เชียงลุงเออใหม่ หมดเลย ลอดถึงรั้วขาวสะอาดสะอ้านสดใสแจ่มใสแบบว่าแปลกอะเหมือนมีคนมาขัดถู

บ้านแล้วก็จะนำไปถวายวัดในวันพรุ่งนี้นะฮะจู่ๆวันที่จะแบบสร้างบ้านจำลองจะต้องไปถวายวัดใช่ไหม จู่ๆ บ้านก็สะอาดสะอ้านสดใสขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันจนคิดว่าเฮ้ยผีพ่อผีแม่มาขัดให้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ หลัง จ้ะเออไม่ต้องเน้นเสียงก็ได้ เออเอาธรรมดาก็ได้ไหม ผีหม้อ ผีผีคุณพ่อหรือผีคุณแม่อะไรอย่าง เงี้ย ผี เออ ผีพ่อผีแม่มาช่วยขัดถูให้ไหม เขาว่าอย่างนั้น นะฮะทางด้านนาย เอาแล้วแต่ เออเออเออ
ตป่าซางเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบสภาพบ้านที่เขาบอกโอ้ไม่คิดดูสิ
ถึงขั้นขนาดต้องเอาเก้าอี้มาขนาดนี้เลยอะ

ป่าซางไปตรวจสอบสภาพบ้านพบว่า

ยังขาวสะอาดไม่มีฝุ่นเลยพี่
เหมือนกับเหมือนใช้สารเคมีขัดถู

แล้วก็บอกว่าเฮ้ยถึงขนาดถามไปจ้างใครเข้ามาขัดหรือเปล่า
ชาวบ้านมีความเชื่อเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นฮะ
ก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณบีดามารดาบรรพบุรุษของนายพัก
ที่รู้ว่าในพักเนี่ยจะทำบุญ

แสดงปฏิหารทำให้บ้านให้สวยสะอาด
จนสังเกตได้เพื่อมารับแขกที่จะมาร่วมทำบุญในวันดังกล่าวไงคุณ
ส่วนบรรยากาศใน ในบ้านตอนนี้กลายเป็นแบบว่าต้องมีการกางเต็นท์แล้ว สะอาดจริง
เพราะจะมีคนมาเยี่ยมตัวบ้านเยอะแล้ว
หวยน่าจะต้องขอที่นี่แล้ว นะที่ต่างทึ่งความแปลกอัศจรรย์ นี่ไง
ชาวบ้านที่จากทั่วสารทิศภาคเหนือเดินทางไปหมดเลย
บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่สาม

เวียงเชียงรุ้งป่าซาง นี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือบุสก้าตอนเด็กเป็นการ์ตูนที่ฮิตมาก
ที่จะเอารถออกเนี่ยก็บอกว่าให้เลื่อนไป
ปรากฏว่าใช้ถ้อยคำรุนแรงนะฮะ
ใส่กันมาดูนะฮะเรามีคลิปใช่ไหมคะ
ไปดูคลิปกันค่ะนะก็มีรถเนี่ยจอดขวางอยู่ชึ้ง
เมื่อกี้คุณบอกว่าทำอย่างนี้มักง่ายสิคุณพูดมันเป็น คุณพูด ว่ามักง่ายมันบอกว่ากูมักง่าย เออก็มันบอกว่ามักง่ายอะทำไมอะเอาแล้ว คุณจะทำอะไรพูดว่ามัก ง่าย ไม่ใช่ เอา ก็นั่นไงน้อง ชาย คุณพูด เฮียเขาผลักอก คนเลยแล้ว คุณก็จอดรถสิมีปัญหาอะไรอะ ทำไมอะมีปัญหาอะไรอะ คุณจะ ทำอะไรผม ผมหยุด ได้แล้วไม่ต้องไปก็คุณ จอด รถอะน้องชาย เราพูดเราไม่ได้ พูด เราบอก คุณ ว่าเราบอกคุณว่าคุณจอดรถอย่างเงี้ยคนออกรถไม่ใช่

ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพูดว่ายังไงคุณบอกว่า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

คราวนี้ก็ยาวเลยนะฮะก็เป็นศึกเก้าทับกันไปนะฮะ
เขาตีวงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ออกไม่ได้
ของเจ้าของใช้ชื่อว่าขวัญจิตเนี่ยนะฮะ

ก็สอนกันมาว่ากูทำไมหาเรื่องกันชัด

คือเขาบอกว่าเขาจะเอาไปลงในโซเชียล
ที่มันจอดรถอย่างนี้ไอ้คนที่ขวางก็บอก

ไม่มีอันนี้เขาเถียงกันธรรมดาอีบ้า

คือเดี๋ยวมีอันหนึ่งนะถ้าใครที่อยู่ในเฟซบุ๊กจะเห็นที่

คือเขาหาเขาก็วนที่จอดรถอยู่ปรากฏว่ามีครอบครัวคนจีนเป็นผู้หญิงสองคนกระโดดมาอยู่ในที่จอดรถอะคนนี้เขาบอกเฮ้ยเข้ามาทำไมอ๋อรถของสา
มีฉันกำลังจะมาจอดเออไปยืนขวางไม่ไม่ให้จอดอันนี้บอกเฮ้ย ไม่เออคนไทยก็มีแต่คนนั้นทำอะไร คนไทยก็มีนี่

เขากำลังเลี้ยวอยู่กำลังเลี้ยวอยู่แล้วนานมากไม่มา

ฝรั่งนะบอกโอ้คนนี้ใจเย็นมากถ้าเป็นไอชนไปแล้ว ชนไม่ได้หรอก
จริงๆแล้วใช้วิธีนั้นไม่ได้หรอกนะแต่ แต่หน้ามึนมากอะ ไม่แต่แต่ เมื่อกี้สังเกตอะไรอย่างไหมในคลิปอะสมัยเนี้ยคนนะต่างคนต่างยกโทรศัพท์ถ่าย กันนะ ใช่คนหมด ทุกคนมีสื่อส่วนตัวหมด เป็นผู้สื่อข่าวเป็นสื่อ มานั่งเคลียร์กันให้จบ จริง ไม่ได้นะ
ไปพูดอย่างนี้นะคุณบอกคุณเป็นผู้สื่อข่าวไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดนหลายคนก็มี

เรื่องนี้ต้องยังไงคะครับแม่
ทำใจเธอมันมีอะไรร้ายแรงกว่านี้เยอะแยะ
คดีที่ไม่ถึงกับขั้นลงไม้ลงมือแล้วชนกัน

เรื่องพวกนี้เหมือนใครมาแซงใครแบบ
เมื่อก่อนพี่ใจร้อนมากแต่นี่พี่ยอมได้พี่ยอม

ก็สามแสนสี่แสนอะ อืมเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมา
อันนี้เราพูดถึงค่าตัวดาราชายกันดีกว่า
แต่ละคนนี้โอ้โหเขาบอกว่าไปออกงาน

แต่ตอนนี้น่าจะไปขึ้นเป็นอันดับต้นแล้วล่ะ

พระเอกหน้าคมหรือพ่อเดชหมื่นสุ
สุนทรเทวาเหรอฮะจาก
เพสันนิวาสปัจจุบันได้ยินมาว่าค่าตัวไม่ธรรมดาแล้ว
เวลาจะออกงานครั้งหนึ่งก็ราวๆสองแสนบาท

ใช่อันดับหกเนี่ยสองแสนบาท

แต่ค่าโฆษณาเขาก็คิดไปแล้วหลักล้านอยู่แล้วล่ะ

อีกคนที่เราคิดค่าคิดว่าจะแพง

ที่จริงเท่ากับโป๊ปตอนนี้เวียกับโป๊

กระแสแรงดีไม่มีตกเลยแหละ

แล้วก็ช่วงที่ค่าตัวอาจจะแพงขึ้นหน่อย

แต่ไม่ทำแต่ทำอีเวนต์ไม่เป็น
วันดีคืนดีก็ไม่เอาเงินนะไปเอาสี
ตกเลยแล้วก็ค่าตัว คือเวียเขาตั้งราคาเขาบอกว่า

ไปเนี่ยเนาะก็กลายเป็นแบบพวกรถแบบว่า

ตั้งได้แต่หมากอาจจะงานเยอะกว่าหรือใครจะเยอะกว่านี้เราไม่รู้ไง
เจมส์จิเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่สามแสนถึงสามแสนห้าไง
โอ้ยท่านผู้ชมอันนี้คือออกงานไม่บางทีไม่ถึงชั่วโมงนะ

คือสามโอ้ถึงสี่สิบนาทีขึ้นเวทีจริงก็

แสนถึงสามแสนห้ายิ่งถ้าสมมุติช่วงนั้นละครดังเนี่ย
ก็จะขึ้นอยู่ว่าถ้าสมมุติช่วงนั้นละครหมากดังก็

ก็ใช่ไงเขาถึงแต่โป๊ปตอนนี้ขึ้นตอนนี้ เอาแค่นี้ขึ้นมา

แต่ก็งานนี้ต่อให้ออกงานบ่อยแค่ไหนเขาจะมี เอฟ ซี ของเขาตามของเขาทุกครั้งเลย

ทั้งน้องออกกับน้องวันใหม่อะไรอย่างนี้หลายอย่างคุณแม่
คือเริ่มต้นคืออันทั้งหมดเนี่ย

แม่กับเด็กวันใหม่กับพี่น้องกับครอบครัว
แล้วแต่เลสอะไรเป็นอะไร
อันดับหนึ่งจริงแล้วก็เป็นของณเดชน์คุกิมิยะ

ความหล่อคือตอนนี้ณเดชน์อยู่ที่

เริ่มต้นที่ ใช้คำนี้เริ่มต้นที่ถึง สามแสนถึงสามแสนห้า แต่ทำไมไม่เห็นจะเทียบก็ยังสู้อ้ำพัชราภาไม่ได้สักคนไหม
เอาเล่ามาเท่าไหร่ ฝ่ายชาย นี่ฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงก็ยังไม่มีใครโค่นอ้ำได้
ครึ่งล้าน ที่ค่าตัวดาราแพงๆทุกคนจะต้องไปขอบคุณใครรู้ไหม
สุภาชัยคนเดียวเลยนะเมื่อก่อนดาราค่าตัวอีเวนต์หลักหมื่นนะเจ็ดแปดหมื่น
วันดีคืนดีเอผีเข้าไงเรียกแสนสองแสนแล้วก็กลายเป็นค่านิยมของแบบว่าดาราแบบว่า
ยิ่งตัวเองอยากจะเลอค่าต้องค่าตัวแพง
อย่าว่าแต่ดาราเลยค่าแต่งหน้าคนทั้งแต่งหน้าวันนี้
ทุกวันแปดหมื่นเธอ
หน้าเดียวออกงานชั่วโมงเนี่ยนะ

เรื่องจริง
ฉันแต่งสามสี่พันฉันก็สวยแล้วนะ

ช่างแต่งหน้าทุกวันนี้ดีไม่ดีแพงกว่าดาราอีก
ใช่แพงกว่าคนแพง กว่าดารา แต่ถ้าสมมติเทียบทั้งหมดเนี่ยนะ
ถ้าสมมุติเอา เอาเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรมาเนี่ย

เมื่อก่อนนี้ตอนคุณแม่มดรับงานนี่คือแพงนะคะ

อีกิจแบบเป็นคนบอกอีมดขึ้นเถอะจากสามหมื่นเป็นห้าหมื่น
สงกงสงการนี่คุณแม่เต้นเต็มที่นะ
วันละเจ็ดงานแปดงานอะ นี่
เจ็ดแปดงานจริง แล้วทำไมถึงหยุดไปเบื่อแกหรืออะไรทำ
อยู่ดีก็ประกาศตัวเองว่าแก่ แก่แล้วทำไม่ได้แล้ว ไม่แก่หรอก หาเงิน
มาไว้บำรุงสารทุกข์สุขเด็กเนาะ ทีวีอย่างเดียว เออชั่วโมงนึงอันนี้ส่วนอันนี้นะคะ
หลังจากที่เธอเนี่ยดังสนั่นทั่วบ้านทั่วเมือง เดินสายโชว์ตัวเม้นแต่ละวันแทบจะทุกรายการต้องมีพวกเธอเนี่ยนะคะ
แล้วก็ชุดพวกเธอก็จะเป็นอย่างนี้เป็นกระโปรงแบบเนื้อเข่านะคะแต่ก็ไม่ได้โป๊นะ
ต้นฉบับก็คือญี่ปุ่น นะคะเธอก็บอกว่ากระโปรงพวกเราเนี่ยมีซับหลายชั้นมากเออ
และถ้าเต้นก็เป็นแบบฉบับจากญี่ปุ่นแล้วมันอาจจะไม่ได้ safe เท่าไหร่ซึ่งตัวเราต้อง save ตัวเอง
ถ้าเกิดมีภาพไม่ดีออกไปแล้วรู้สึกแย่เหมือนกันในเมื่อเราบังคับไม่ได้เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
เธอพูดอย่างนี้ออกมาเพราะว่ามีคนไปถ่ายรูปช้อนเข้าไปใต้กระโปรงค่ะเวลาเธอขึ้นโชว์ตัว

ส่วนคนที่ตั้งใจถ่ายรูปในมุมช้อนนั้นก็อยากจะให้ให้เกียรติพวกเรานิดนึง

และอีกอย่างหน้าตาพวกเราน่ารักกว่าใต้กระโปรงแน่นอนค่ะ

เขาบอกว่าถ้าสมมุติจะโดนตัวต้องซื้อตัวเนาะ

ใครจะไปจับมือทีละแปดวิ

แล้วก็จะมีแบบถ่ายรูปแบบเอ็กคูซีฟหนึ่งรูปแบบ
สมมุติคนที่ประมูลเยอะสุดห้าหมื่นหรือหนึ่งหมื่น
ค่าประมูลรูปเขาเนี่ยรู้สึกเก้าหมื่นนะ ใช่
ทุกวันนี้ ก็ตอนนี้คอนเสิร์ตอะคอนเสิร์ตเขาแบบว่า
ปรากฏว่าคนต้องการบัตรที่ต้องการจะคอนเสิร์ตเขาอีกนะอีกห้าหมื่นใบ

อยากรู้เขาจะเอาเพลงของใครมาร้องบ้างอะไรอย่างนี้

อ่าซิงเกิ้ลญี่ปุ่นออกซิงเกิ้ลครั้งหนึ่งเรียนมีสามเพลง

ของเขาเนี่ยรู้สึกจะมีสองซิงเกิ้ลใช่ไหม

ไม่แต่มันก็แสดงว่ามันใช้หลักจิตวิทยาคนเห็นไหม

เพราะว่ามันก็คือด้วยเป็นมารยาทอะเนอะ

นี่นี่นางจำท่าได้นะ นี่อ่าเดี๋ยว
จำท่าได้นะนางมีสเต็ปนะ

นี่

นี่ฉันก็มีคนนี้เต้นเก่งเหมือนกันเธอเต้นน่ารักเธอ

ทำไม เอามาเรื่องนี้นะฮะ

คือพี่เลี้ยงโดนจวกเละเทะเลยนะครับ
เพราะว่าไปตีน้องหนักมือไปนิดนึงเขาว่าอย่างนั้น อ้าว

สำหรับความน่าเอ็นดูของน้องเรสซิ่งนะครับ

ล่าสุดนะครับล่าสุดนะฮะเอ่อ

ก็เลยไปตีหน้าผากน้าบูน้ำแป๊ะ

ทางพี่เลี้ยงนะที่ชื่อปาล์ม

ไม่ให้ไม่ให้ตีนะ

อุ้ย ห้ามตี ห้ามตีหน้านะ ไม่เห็นร้องเลยร้องไหมอะ

แม่อยู่ไหม แม่นอนอยู่แม่นอนอยู่ข้างล่างนี่ไง
ก็คือเรียกว่าเหมือนกับตีปั๊บเหมือนกับเป็นเชิง

งานนี้เนี่ยพี่เลี้ยงคือก็เลยถูกด่า
โดนคนด่า ว่าไปตีว่าไปตีทำไมว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย ตายตีมาอยู่ที่พี่เลี้ยงตายเลยเนี่ย จริงๆจะตีมาอยู่ มาอยู่ลูก ไม่หรอกแต่เขาเขาเขาเขา

รื่อยๆก่อนนะครับดูเหมือนว่าข่าวลือเนี่ยไม่โสดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจริงซะแล้วนะครับ
สำหรับความสัมพันธ์ของคุณวุ้นเส้นนะครับแล้วก็หนุ่มโปรไฟล์ดีในประไนพรประภา นะครับ
ล่าสุดนัชตูได้มีการออกมายอมรับแบบมีรุ้นนะฮะบอกว่าตอนนี้ก็คุยค่ะก็ดีอะ
ถามว่าทำไมเปิดใจยอมคุยกับคนนี้ เธอก็บอกว่าก็ค่อยๆคุยกันไปดีกว่าค่ะ
คุณว่าตัวเองเนี่ยก็พูดเยอะแล้วสุดท้ายก็กลับมาทำร้ายเราเอง
ต้องระวังตัวเยอะเหมือนกันถามว่าเกี่ยวกับที่เขาอายุน้อยกว่าไหมอะไรอย่างนี้
ก็มันก็หลายปัจจัยมากกว่านะคะ

อ่านะฮะตอน นี้คือขอ สตาร์ทเบาๆค่อยๆดูถ้ามันดีก็จะเห็นกันเองไม่ใช่ประเด็นแล้ว เด็กกว่าเยอะ
ส่วนที่ถามว่าตอนนี้เนี่ยไม่โสดแล้วใช่ไหมใจเย็นค่ะ

พูดถึงตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะไร
ขอเฉยนิ่งเพราะวันหนึ่งเนี่ยวุ้นก็ไม่ได้เจอคนเยอะอยู่แล้ว

มันก็ไม่ไม่ตอนแรกเขาก็ไม่ได้บอกว่า
ไม่ได้บอกว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ก็ไม่ได้รับ
แต่ถามว่ามีคนเห็นเขาไปไหนด้วยกันบ่อย

นั่นพลอยชวะนะ ไม่ไป

เรามาดูติ๊กเจษฎาพรดีกว่าเป็นสา

เราก็เลยมีภาพหลุดของเขาเวลาที่เขาเลี้ยงลูกนะฮะ
ทายาทคนที่สองเนี่ยน้องตรินใช่ไหม

บอกเลยว่าการเปลี่ยนผ้าอ้อมของพ่อติ๊กเนี่ย

วกกับชุดอยู่บ้านที่เป็นธรรมชาติจริง

แฟนคลับกรี๊ดหนักมากคุณเพราะว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะ

แต่ข้อศอกกลางมากคือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก
คือยังมีความแบบเก้กังนิดนึง

ผู้ชายที่เช็ดก้นเช็ดอึลูกได้
ก็ลูกชายเหมือนกันด้วยลูกชายเหมือนกัน
แฟนคลับนี่กรี๊ดซึ่งเอาการแอบถ่ายครั้งนี้

ลาน้องแสนดีเขารีวิว

ไปดูกันแล้วพวกเราก็ลาเลยนะคะ

ชีนะคะ จากพี่แจมหมดเลยนะคะ ก็ ที่พี่จะมารีวิวนั้นจะเป็นสองอย่างที่ทุกคนจะสงสัย คือ
ทำไมกล้องมันมัว และปากสีแดงนะคะ คือว่า เรา ใช้กล้องใหม่นะ แม่เราใช้กล้องใหม่นะคะ
เราก็เลยแบบเออ แล้วเราก็ทาลิปสติกมา ตอนจะนอนนะคะ ก็เลยแบบเออปากแดงนิดนึงนะคะ
แอบขี้เกียจนิดนึงนะคะ ก็ ทุกคนจะสงสัยว่าทำไม ผมมันยุ่ง
ยุงเพราะว่าเราติดกิฟมา ซึ่งมันเป็น กิฟ ที่